เป็นบุคคลตามหมายจับ ข้อหาปล้นทำร้ายร่างกายเจ้าพนักงานบาดเจ็บสาหัสนะครับ

ขอบคุณครับ
ประตูหน่อยครับประตูหน่อยสำรวจ
เปิดประตูหน่อยครับ เปิดประตูหน่อยตำรวจ ดูแบบ ข้างหลัง
เข้าเข้าแล้วครับ นายนายนายครับ ปิดเรียบร้อยล้อมเรียบร้อยแล้วครับ เราก็ปิดเรียบร้อยครับ ตำรวจตำรวจเปิดประตูหน่อย เปิดเข้าพังประตูทุบประตู ทุบ Hammer hammer เปิดประตู เปิดประตู เปิดประตูหน่อย ตำรวจ

เอามาจับบุคคลตามหมายนะเปิดประตูให้หน่อย
ขวาไป ทุบแรง

ตำรวจตำรวจแห่งมือแห่งมือ

ซ้าย ซ้าย เปิด
ตำรวจตำรวจ
ไปครับ
เข้ามาเข้ามาเข้ามา ตำรวจตำรวจเปิดประตู
ตำรวจแห่งมือ

หมอบลง หมอบลงหมอบลง

ทางขวาครับ ลงไป ห้องน้ำขวา

พอลงไป ลงไป พร้อม ประตูทางขวา

โล่ครับโล่ครับ
ตำรวจแห่งมือ

ดึงมือขึ้น อยู่เฉยๆครับอยู่เฉยๆ รถเตรียมตัวรถเตรียมตัวรถเตรียมตัวรถพลขับไปเตรียมตัว
ลุกขึ้นมาลุกขึ้นมานั่งบริเวณนี้ เอาไม้ไม้
หมายหมายจับมา แสงหมาย

รถไป
มามามาให้เอา เดี๋ยวให้ครับเดี๋ยวให้ครับ
Save save save ชุดขบวนยานพาหนะเตรียม

ลขับ ขบวนยานพาหนะพลขับไปเตรียมตัวพลขับไปเตรียมตัว จับกุม อ่านี่เป็นเป็น
จับของศาลอาญานะ
ระหว่างที่ล็อกตัว ต้องนำเอาปืนที่ อันนี้ก่อน แจ้งพลขับ รถนำ
เราชื่อพระสุวิทย์ทองประเสริฐหรือพุท
ตำรวจแห่งมือ
ตามหมายนะ นั่งก่อนนั่งก่อน ยังไม่

นั่งก่อนนั่งก่อน อ่าถูกแจ้งข้อกล่าว ครับนั่งนั่งก่อนครับ

เพราะเหตุที่จะกระทำการหรือได้

นักงาน เจ้าพนักงานซึ่ง

สาหัสเป็นผู้ใช้ให้ผู้อื่น

โดยทำให้กลัวว่าจะเกิดอันตรายต่อชีวิตร่างกายเส

ร้ายจนผู้อื่น จนผู้ถูก